ไปดูบ้านนี้บ้างคุณผู้ชมค่ะที่ร้อยเอ็ดโอ้โหแม่นี่กลัวเลยนะคะ
เพราะว่าลูกชายเนี่ยเมายาแล้วก็คลั่งถือมีดอิโต้ค่ะ
ไล่ทำร้ายแม่กับหลานที่อยู่บ้านเดียวกันค่ะ
ถือว่าจบลงด้วยดีที่สุดเท่าที่จะดีได้เลยนะคุณนัทพงศ์
ได้ยินเสียงตำรวจเรียกไหมมาคุยกันก่อนลูกมาคุยกันก่อน
คือจบลงได้ด้วยการเจรจานะคะ
ไม้งามโล่ป้องกันที่ตำรวจเตรียมมาไม่ได้ใช้
เพราะเขาฟังเขาฟังที่ตำรวจคุยแล้วก็จบลงด้วยการเจรจาค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อกลางดึกนะคะ
ตำรวจสายตรวจชุดป้องกันปราบปรามสพธวัฒน์บุรี
ก็ได้รับการประสานจากชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ให้มาดูหน่อยมีคนคุ้มคลั่งอารวาสนะ
เอามีดอิโต้ไล่ฟันแม่แม่ก็ต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือ
จากอดีตนายกเทศมนตรีตำบล อุ้มเมาส์นะคะนายชัยยศชัยพฤกษ์ค่ะ
ก็มากันผู้ชายคนนี้อายุประมาณสามสิบปี
อย่างที่เราเห็นล่ะค่ะสวมขาสั้นไม่สวมเสื้อ
แล้วพูดจาวกวนเอะอะโวยวาย
คุยกันอยู่ร่วมชั่วโมงก็สงบลงนะคะ
ยอมไปกับเจ้าหน้าที่แต่โดยดีนะคะ
แม่ของเขาบอกว่าแม่กำลังกินข้าวกับหลานอีกสองคน
ลูกชายก็วิ่งไปหยิบมีดอิโต้จะเข้ามาทำร้าย
เห็นท่าไม่ดีเลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือ
จากอดีตนายกเทศมนตรีที่บ้านอยู่ห่างกันประมาณห้าร้อยเมตร
อยากจะให้ตำรวจเอาตัวลูกชายไปบำบัดยาหน่อย
เพราะว่าที่นี่มีแม่กับหลานก็อยู่กันหวัดระแวง
ไม่รู้ว่าวันไหนเนี่ยจะโดนลูกชายทำร้ายร่างกายค่ะ จะมีดแบบไหนที่เขาจะฟันอะ มีดโต้จ้ะ มีดโต้จะฟันเลยนะนี่เป็นแม่นะกลัวเหมือน ทั้งไห้ทั้งเอาไม้แขวนเสียแลนไปคุณจ้ะ